คุณผู้ชมครับญาติของเหยื่อชาวเมียนมาที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ไปรับศพแล้วก็บำเพ็ญกุศลนะครับนำศพไปประกอบพิธีครับ
ที่วัดผาสุกมณีจักรนะฮะอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ขณะที่กรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับเข้าแจ้งเรื่องเงินเยียวยา
ครับเหยื่อเสียชีวิตเนี่ยรายละสองแสนบาทนะครับ
ขณะที่ญาติของเหยื่อชาวจีนนั้นยังไม่ได้มารับ
แจ้งว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยสองคนนะฮะ
คือเป็นคนจีนคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ที่ถูกยิงที่ชั้นเอ็มห้องน้ำเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นคนเมียนมานะครับเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางญาติของหญิงชาวเมียนมาเนี่ย
มาติดต่อขอรับศพแล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชน
เนื่องจากว่ายังอยู่ในอาการโศกเศร้าครับก่อนที่จะไป ในห้องรับรอง
ไปพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องของการเยียวยา
กับพนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจากกระทรวงยุติธรรมนะครับ
คุณสกลพัฒน์กิจดำรงรัฐครับเจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
เปิดเผยหลังการพูดคุยนะครับบอกว่าการเยียวยาผู้เสียชีวิตเนี่ย
มันเป็นไปตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ
แบ่งเป็นสองกรณีก็คือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
จะได้เงินช่วยเหลือครับรายละสองแสนบาท
ซึ่งในจำนวนนี้จะมีเงินค่าจัดงานศพรวมอยู่ด้วย
ส่วนกรณีที่สองครับคือผู้บาดเจ็บ
จะได้รับเงินเยียวยาแต่ละรายเนี่ยขึ้นอยู่กับกรณีนะฮะ
จำนวนเงินจะไม่เท่ากันและการจ่ายเงินในส่วนนี้
จะต้องผ่านการพิจารณาเป็นรายจากคณะอนุกรรมการ
ยังไม่สามารถบอกระยะเวลาที่ชัดเจนได้ครับ

คือโดยปกติครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ
เราจะจ่ายให้เท่ากันแต่กรณีที่เราจ่ายรายละสองแสนเนี่ย

นะครับผม แล้วในส่วนของค่าจัดงานศพนี่เราเป็นคนดำเนินการหรือทางญาติดำเนินการ อ่า
เบื้องต้นนะครับในเงินเยียวยาสองแสนบาทนี้จะมี
เขาเรียกว่าค่าจัดการศพอยู่แล้วในวงเงิน สองหมื่น บาทครับ อืมก็สรุปแล้วก็คือคนเสียชีวิตนี่ได้คนละหนึ่งสองแสน อ่าใช่ครับคนผู้เสียชีวิตนี้ได้เบื้องต้นอ่าได้รายละ
สองแสนบาทครับ คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยทางญาติได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาประกอบพิธีเคลื่อนศพนะครับก่อนจะเคลื่อนร่าง
ทางญาติก็มีการจุดทูปครับบูชาพระนะฮะที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นครับนำหีบศพนะฮะเห็นบอกว่าที่บริเวณฝาของหีบเนี่ย

ลงในกระดาษติดเอาไว้โดยระบุว่าหีบศพ
มอบโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อุทิศให้กายสังขารเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรทุกภพชาติ
ก่อนเจ้าหน้าที่นั้นจะนำขึ้นรถกู้ภัยครับ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดผาสุกมณีจากอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีนะครับ
เพื่อนร่วมงานญาติผู้เสียชีวิตนะครับแน่นอนนะฮะอยู่ในอาการโศกเศร้าครับ
จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตเรื่องของการเรียกร้องความเป็นธรรม
ทางญาตินั้นก็พยายามจะสื่อสารตอบกลับมา
แต่ว่าโอเคข้อมูลอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของภาษานะครับ
ที่อาจจะไม่ได้เขาเรียกไงไม่ค่อยชัดเจนมาก
คุณผู้ชมลองลองไปฟังบรรยากาศหน่อยฮะ เรายืนยันเราเราจะ
ฟ้องร้อง อยากให้ตำรวจช่วยเหลืออะไรบ้างไหมครับ อยากให้ตำรวจช่วย
คุณผู้ชมครับอันนี้ในส่วนของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมานะครับ
ศพผู้เสียชีวิตชาวจีนอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้
บอกว่าวันนี้ญาติยังไม่เข้ามารับศพนะครับยังรู้สึกทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ
ทางสถาบันก็จะเก็บรักษาร่างเอาไว้ในกรอบระยะเวลา
ที่บอกตามข่าวคือสามสิบวัน
อ่า เสียใจด้วยนะฮะกับครอบครัวของทั้งสองท่านที่เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ